เมื่อกี้เขาบอกโหลมมาทีเดียวบึ้ม เลยใช่ไหมฮะ บึ้ มเลย
นี่ก็บึ้มเหมือนกันฮะแต่ว่าบึ้มหลายทีคุณ

เพราะว่าเป็นโรงงานพลุระเบิดที่จังหวัดเชียงใหม่
ปรากฏว่าคราวนี้ทำให้มีคนบาดเจ็บเกือบสิบคน
แล้วก็มีคนได้รับผลกระทบอยู่ในชุมชนเกือบห้าสิบคน
ด้วยคุณผู้ชมฮะไปดูวินาทีที่เกิดระเบิดตุ้มตั้มกันนะฮะ

หรือว่าโดนสะเก็ดหรือว่าอะไรตกใส่หรือเปล่า
แต่เลือดเต็มหน้าเลย นะครับ ครับ

แล้วก็คนถ่ายคลิปได้หลายคลิปหลายมุม
ทั้งถ่ายจากมือถือแล้วก็วงจรปิดด้วยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ขณะที่โรงงานทำพลุดอกไม้ไฟ

ดูขนาดคลิปไกลนะยังน่ากลัวแบบนี้เลยนะครับ

สั่นสะเทือนไปไกลเขาบอกหลายหมู่บ้านนะฮะ
แล้วก็มีเสียงปะทุต่อเนื่อง
คุณผู้ชมขนาดเราอยู่ไกลนะ
มีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นสูงบนท้องฟ้าเลยนะฮะ
ก็สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านแถวนั้น
เสียงเหมือนเวลาเราเห็นเทศกาลตรุษจีน

ไม่เห็นมีผู้ขึ้นท้องฟ้ามีแต่ควันแบบนี้นะครับ
เหตุระทึกนี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงกว่าของเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่เกิดเหตุพบบ้านต้นเพลิง
เป็นบ้านสองหลังอยู่สุดซอยนะครับ
หลังแรกเป็นเจ้าของของโรงงานพลุ
พักอาศัยกันอยู่ในบ้านนี้มีแปดคนคุณ
มีทั้งตัวเจ้าของผู้ชายนะมีแม่ยายมีภรรยา

อายุขวบกว่าเขาบาดเจ็บนะครับ
ส่วนอีกหลังเป็นโกดังเก็บพลุนะฮะ

วอดฮะเหลือแต่โครงแบบนี้นะครับ

จักรยานยนต์อีกหกคันถูกไฟเผา

เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคัน

ใช้เวลาในการประงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้

มีผู้บาดเจ็บทั้งสิ้นเกือบสิบคนคุณ
มีเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบได้รับบาดเจ็บด้วย
แล้วก็มีผู้สูงอายุอายุแปดสิบเจ็ดได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
เขาบอกโชคดีที่เกิดกลางวันทำไมรู้ไหม
ตอนเที่ยง คนงานในโรงงานเนี่ยออกมากินข้าว พักเที่ยงและจุดระเบิดมันเกิดขึ้นในโรงงานหรือในโกดังนั่นแหละ อ๋อพักเที่ยงพอดี คือถ้าเกิดไม่ใช่
พักเที่ยงคนจะอยู่ในนั้นมันจะมีความ เสีย หายเยอะกว่านี้อาจจะมี ผู้เสียชีวิตด้วยแล้วเนี่ยดูสิคุณผู้ชมเวลาดูภาพ มุมมุม สูงอะมันเห็น ถึงความแบบวอดวายเลยค่ะใช่ ฮะ อืม โอ้โฮมุมสูงครับเออ
ใช่ฮะนอกจากโรงงานแล้วก็บ้านของเจ้าของโรงงานแล้วคุณคือบ้านหลังต่างที่อยู่ในชุมชนก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ
กระจกประตูหน้าต่างฝ้าเพดานเนี่ย เอานี้ข้างๆก็โดนหนักเลยนะนะครับแล้วก็รวมทั้งสิ้นนะคุณนะคือสิบครัวเรือน ประชาชนห้าสิบคนได้รับผลกระทบ อันนี้บ้านข้างๆนี่
คือรัศมีโดยรอบใช่ ไหมหลังจากที่มันเกิดระเบิดแล้วอะใช่ ฮะครับ
ทีนี้ฮะเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานพลุแห่งนี้นะครับให้การ ว่าทำธุรกิจจำหน่ายพลุและดอกไม้ไฟมานานหลายปีคือมันเป็นธุรกิจครอบครัวนะ ค่ะ
จึงวิ่งไปดูพบว่าคัทเอาท์มันระเบิดแล้วก็มีไฟลุกไหม้พยายามหาน้ำมาฉีดมาดับไฟแล้วแต่มันไม่ทันฮะ
บางคนวิ่งหนีไม่ทันก็ถูกสิ่งของล้มทับ

ส่วนสาเหตุก็ถามเหมือนกันนะว่าพี่คิดว่าเกิดจากอะไรคือเขาบอกว่าบ้านเขาโรงงานเขาใช้ไฟเยอะ

แต่เอาฟังจริงนะฟังแบบนี้แล้ว
เมื่อกี้เห็นตอนที่เข้ารายการมาดอมบอกว่า

กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าโรงงานแห่งนี้

บอกว่ารอบนั้นเนี่ยก็ระเบิดเหมือนกันระเบิดมาครั้งหนึ่ง
และครั้งนี้เป็นการเกิดเหตุครั้งที่สอง
เดี๋ยวในอำเภอก็ต้องมาทบทวนนะว่า
จะต่อใบอนุญาตให้กับผู้ประกอบการรายนี้หรือเปล่า
เพราะเห็นความเสี่ยงที่อาจเกิดอุบัติเหตุในลักษณะเช่นนี้อีกนะครับ
ส่วนชาวบ้านคนอื่นที่ได้รับผลกระทบ
ทางเทศบาลเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

ก็มีคนมาลงทะเบียนเพื่อรับการช่วยเหลือแล้ว ยี่สิบเก้า คน

เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอีกครั้งว่า
เป็นเรื่องของการใช้ไฟเกินจนไฟลัดวงจร
หรือว่าเป็นการผสมสารเคมีอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่า
มีข้อสันนิษฐานอีกอันน่าจะผสมสูตรผิดหรือเปล่า

เมื่อวานทำงานตลอดเหมือนกัน
กลัวว่าจะมีอะไรที่เป็นทำให้ระเบิดอีกนะครับ ค่ะ